มาต่อกันที่เรื่องของเพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะคะ
เหมียวแล้วก็เจ้าแมวนะคะที่อยู่ในวัดสมานรัตนาราม
ก็คือเจ้าแมวเหมียวเขาไปขอกินนมเจ้าสุนัขนะคะ
ถือว่าเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็น

ว่าเป็นสัตว์คู่อบรินะจริงแล้ว
ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่เจ้าประคุณพระประชาธรรมนา
จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะได้ถ่ายเอาไว้นะคะ
เป็นความน่ารักของเพื่อนรักต่างสายพันธุ์
แมวกินนมสุนัข ซึ่งเกิดขึ้นภายในวัดที่วัดสมานรัตนาราม
แล้วก็มีคนเอาไปแชร์ความน่ารักผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ
เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามเล่าว่าสุนัขในภาพชื่อเจ้าชับปุย
อ๋อสปุ๋ย ใช่เป็นสุนัขเพศเมียนะคะ

ส่วนแมวชื่อเจ้าสามสี
เป็นเพศเมียนะคะเป็นแมวของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงวัดนั่นแหละ
แล้วก็ชอบออกมาวิ่งเล่นภายในวัดเป็นประจำโดยนะคะ
โดยพบว่าเจ้าสามสีนั้นชอบมากินนมเจ้าชับปุ๋ยอยู่เป็นประจำเลย
แล้วตัวเท่ากันเลย
เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นสุนัขนะกับตัวไหนเป็นแมวนะคะ

พอท่านได้พบเห็นก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้
เพราะว่าเป็นความแปลกและอีกเรื่องหนึ่งสำคัญ
เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักนะสำหรับระหว่างแมวแล้วก็หมานะคะ
นอกจากนี้ทางวัดก็ยังดูแลสุนัขแล้วก็แมวที่ถูกนำมาปล่อยไว้เป็นอย่างดีนะคะ
เพราะว่าที่วัดนี้มีการถ่ายชีวิตโคกระบือ
จากโรงฆ่าสัตว์ไว้เป็นจำนวนมากค่ะ
โอ้โหนี่เขาก็โตแล้วนะแสดงว่าเขาติดนิสัยเฉย

ในการดูดนมนะครับ แล้วก็ เจ้าชับปุยเขาก็นิ่งเลยใช่ไหม รัก กัน นิ่ง
นิ่งเลย ใช่ครับ นอนเลยแสดงว่ารักกันมาก